คุณผู้ชมคุณรัชพรเวลาเราไปงานศพงานเผาศพ
ของชำรวยก็จะเป็นยาดมยาดมยามองพิมเซน
หนังสือสวดมนต์หนังสือประวัติอะไรก็ตามเครื่องอะไรแบบนั้น
แต่มีคุณตาท่านหนึ่งอายุเก้าสิบสามปีเสียชีวิตแต่ว่าก่อนตายบอก
ลูกเอ้ยถ้าพ่อตายนะเอาเงินเก็บพ่อนะ
ไปซื้อข้าวสารแจกชาวบ้านพันถุงถุงละห้ากิโลนะลูก
ให้คนยากไร้นะให้เขามีอยู่มีกิน
เพราะเราเนี่ยได้จากการทำนามาเยอะแล้ว
แจกข้าวสารเป็นของชำรวยพันถุงอะคุณ
ถุงละห้ากิโลคุณผู้ชม

ชาปนากิจศพกันโอ้โห

เป็นวาระสุดท้ายก็มารับข้าวทรงข้าวสารเป็นของชำรวยด้วย
ก็ไปร่วมกันที่งานชาปนกิจศพ
ของคุณตาเพชรเอี่ยมคณาหรือว่าคุณตาเพชรเฉย
นี่แหละอายุเก้าสิบสามปีนะฮะงานศพนี้จัดขึ้นที่วัดท่ามะขามครับ
ตำบลสามเรือนอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีลูกหลานญาติพี่น้อง
จัดอย่างยิ่งใหญ่ครับนิมนต์พระสงฆ์มาหนึ่งร้อยรูปนะฮะ
มาติกาบังสุกุลเพราะว่าคุณตาเพชรนั้นเป็นคนชอบช่วยเหลือสังคม
ธรรมธรรโมด้วยเป็นที่เคารพรักของชาวบ้าน
ตำบลสามเรือแล้วก็ตำบลใกล้เคียงเป็นอย่างมากนะครับแต่ว่างานนี้คุณผู้ชม
แตกต่างจากงานทั่วไปอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปนะฮะเพราะว่าลูกหลานคุณตาเพชรนั้น
ทำตามคำสั่งเสียของคุณตาไปเอาข้าวสารขาวจากชายนาฏคัดพิเศษ
น้ำหนักถุงละห้ากิโลกรัมจำนวนหนึ่งพันถุง
แจกให้กับแขกให้กับชาวบ้านคนยากคนร้ายต่าง
ที่ไปร่วมงานศพของคุณตาเพชรที่ไปร่วมวางดอกไม้จันทร์คนละหนึ่งถุง
เพราะคุณตาเขาสั่งเสียไว้ก่อนตายนะฮะ
พันเอกไพรวัลเอี่ยมคณาเป็นนายทหารนอกราชการแล้วก็เป็นลูกของคุณตาเพชร

มีหน้าที่การงานที่ดีที่มั่นคงเกือบทุกคน
ที่ผ่านมาเนี่ยคุณตาเพชรชอบช่วยเหลืองานสังคม
ใครเดือดร้อนก็จะมาไปช่วยเขา

เอาเงินของพ่อนะลูกเป็นเงินเก็บพ่อนะ

แล้วก็ไปแจกชาวบ้านไปแจกคนยากไร้คนจน

ชาวบ้านที่ไปร่วมงานนอกจากได้ข้าวสารกลับไปแล้วนะคุณผู้ชม

ขอดูฝาโลงคุณตาหน่อยสิ

เผื่อคุณตาจะให้โชคนะฮะ

คุณตาเนี่ยนะตอนมีชีวิตอยู่ชอบช่วยคน

ตอนตายคุณตาน่าจะช่วยคนจนต่อ

แล้วแต่ แล้วแต่คุณผู้ชมจะมองแล้วกัน

อันนี้ก็เป็นความเชื่อสู่บุคคลนะครับ
เพราะบางทีตามความเชื่อคนไทยนะ

ข่าวนี้ดิฉันสนใจที่ของชำรวยมากกว่านะ
คือต้องบอกว่าคุณตาน้ำจิตน้ำใจงามจริง

เพราะว่าเป็นเงินที่แกเก็บหอมรอมริบมาใช่ไหม
แต่แกก็บอกว่าเออเราได้มาเยอะแล้ว
เราอยากจะให้คืนกับคนอื่นเขาบ้าง

กระทั่งวาระสุดท้ายคุณตายังคิดที่จะให้กับคนอื่น

นี่คือสิ่งที่คนจะจดจำคุณตาไปตลอดเลย

แล้วสิ่งที่คุณตาให้มันก็จะกลายเป็นเรื่องที่เขาจะพูดต่อกันไป

จริงค่ะก็โอ้โหน่าชื่นชมแทนครอบครัวนี้จริงนะคะ